คุณผู้ชมคะอันนี้ก็ต้องระวัง
ผู้หญิงคนนี้เนี่ยอายุเนี่ยก็สามสิบสี่แล้วนะคะ
แต่เธอเนี่ยไปอารวาสอยู่ในร้านอาหาร
แต่ร้านอาหารนี้เขาเป็นร้านอาหารที่เขาปิดกิจการไปแล้ว
ไม่ได้มีคนอยู่ไม่ได้ประกอบธุรกิจอะไรแล้ว
ปรากฏว่าคุณผู้ชมความวุ่นวายมันบังเกิด
เมื่อตำรวจพยายามจะเข้าไปชาร์จตัวเธอ
เธอถือมีดและขู่จะเผาร้านอาหารแห่งนี้ด้วย

กัน เดี๋ยวผมเอามาให้น้ำพี่เอามีดทิ้งก่อนได้ไหม พี่เอามีดทิ้งก่อนได้ไหมครับ
พี่เอามีดทิ้งก่อน เอามีดทิ้งก่อน
นี่คือนาทีชาร์จตัวเธอนะคะคุณคิงคุณผู้ชมที่เธอกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดอะเอาจริงๆคือเธอไม่ได้เจ็บปวดอะไรแล้วเจ้าหน้าที่เขาก็ทำตามยุทธวิธีนะคะที่ถูกต้องแต่ความที่เธอเนี่ยถือมีดอยู่ในมือกลัวหนึ่งเธอจะทำร้ายคนอื่นหรือจะทำร้ายตัวเองและเธอก็ขู่จะเผาร้านอาหารร้านนี้ด้วยรครับวมไปถึงคือเจ้าหน้าที่ตำรวจพอจะรู้มาว่าเธอคลั่งแบบนี้แล้วไปเสพยา
ละค่ะก็เลยต้องเข้าชาร์จตัวเธอแบบนี้ตำรวจสภ.เมืองอุดรธานีจับตัวนางสาวชุรีพรอายุสามสิบสี่ปีค่ะอาละวาดอยู่ในร้านอาหารร้างอยู่ในเขตเทศบาลนครอุดรธานีค่ะเหตุการณ์เนี่ยจริงๆเกิดตั้งแต่เมื่อวานนะคะช่วงเวลาประมาณสักบ่ายสามโมงครึ่ง พอชาร์จตัวก็ถามอะไรก็พูดไม่ค่อยรู้เรื่องสักเท่าไหร่แต่จับใจ

ความบ้างไม่ได้ความบ้าง ก็อย่างที่บอกว่าเธอเสพยามาด้วยแล้วนี่ไม่ใช่ว่าจับแล้วจะไปง่ายๆนะผ้าต้องมามัดมาห่อตัว เธอและเอาขึ้นรถเป็นเหมือนรถเข็นนะคุณ ครับโอ้โฮ

แจ้งตำรวจให้มาระงับเหตุด่วนเลย
ความเสียหายเบื้องต้นเหรอเป็นหมื่นบาทเลยค่ะ
เดี๋ยวจะแจ้งความให้ตำรวจดำเนินคดีด้วยค่ะ
เพื่อนบ้านแจ้งว่ามีผู้หญิงเสียงร้องของผู้หญิงทุบข้าวของอยู่
ให้มาดู เราไปธุระอยู่ก็เลยกลับมาดูค่ะ
แล้วตรงนี้มันตรงนี้เป็นร้านอาหารนะครับ
เคยเป็นร้านอาหารเก่าค่ะ ที่เราทำปีกว่าแล้วเราปิดไปนานแล้วค่ะ ไม่ได้ทำแล้ว อ๋อ ปกติก็ไม่มีคนอยู่ ปกติไม่มีคนอยู่แล้ว
ปิดปิดแล้วก็ไม่ได้อยู่ค่ะ อืมอะเขาบอกว่าได้ยินเสียง

ก่อเหตุเหรอคะ ตอนนี้รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล แล้วก็ประสานญาติแล้วค่ะ เดี๋ยวจะให้มารับตัวไป อีกหนึ่ง